คุณผู้ชมครับพ่อของเด็กเก้าขวบที่ออกมาเรียกร้องว่าเขาถูก
รอตไวเลอร์สามตัวรุมขย่ำมานะนะฮะที่ยังตกลงกันไม่ได้เมื่อวานนี้
วันนี้ตกลงกันได้แล้ว ก็คือยอมรับข้อเสนอในการที่จะผ่อนจ่าย
เงินเยียวยาเนี่ยสามปีครับความคืบหน้าหลังจากนายธวัชชัยอายุสี่สิบห้าปีครับ
จังหวัดนครราชศรีมามาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากเหตุการณ์ที่ลูกชายนะฮะเก้าขวบถูกร็อตไวเลอร์สามตัว
รุมกัดได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ส่งตัวลูกนะครับไปผ่าตัด
และทำศัลยกรรมบาดแผล สิบสอง ครั้งที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
จนเหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันแล้ว
คือเรื่องยังไม่คืบคู่กรณีก็ไม่ยอมช่วยเหลือเยียวยาตามที่คุยกันไว้
วันนี้ครับวันนี้ที่บ้านผู้เสียหายในตะบนขุนทองอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมามีการนัดผู้เสียหายเจ้าของสุนัขมาไกล่เกลี่ยนะฮะหา
ข้อยุติกันเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาค่าเสียหายอีกรอบนึง
โดยมีนายนุชิตปัญญพงศ์ท่านเป็นประหลัดอำเภอ
แล้วก็เป็นประธานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบัวใหญ่
ซึ่งการเจรจาพูดคุยกันนะ
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบัวใหญ่ก็ให้ทั้งสองฝ่ายทำสัญญาปรณีประนอมกัน
มีคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมลงนามเป็นศักดิ์ขีพยาน
หลังจากเจรจากลายเกลี่ยกันเสร็จนะครับนายสุทัศน์สวนโคกกลาง
เจ้าของสุนัขแล้วก็เจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อชื่ออังคณาฟาร์ม
เปิดเผยบอกว่าตกลงกันได้แล้วตกลงกันได้แล้ว
เป็นไปตามที่เราตั้งใจจะเยียวยาไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ
ก็ตกลงกันได้ดีนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายผู้บาดเจ็บรับข้อเสนอที่เรา เราตั้งใจไว้นะครับก็รวมทั้งหมดที่คุยกันไว้มันก็ประมาณล้านสามครับแต่แต่ขอจ่ายเป็นงวด งวดงวดแรกนี่คือจะ
เอารวมเงินที่จะจ่ายเนี่ยล้านสามแสนบาทนะฮะ แล้วก็จะจ่ายก่อนห้าแสนบาท ค่ะ
นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็ต่อไปนะครับจะแบ่งจ่ายเป็นงวด
งวดละ เจ็ดหมื่น โดยจ่าย สาม เดือนต่อครั้งจนกว่าจะครบ สาม ปี
นางอัญชาลีอนุเวศนะครับแม่ของเด็กชายเก้าขวบเหยื่อร็อตไวเลอร์เนี่ย
ก็ระบุว่าข้อตกลงเป็นไปตามความยินยอมของทั้งสองฝ่าย
เพราะต่างก็ไม่อยากจะให้เรื่องยืดเยื้อหรือบานปลายครับ ค่ะ

ก็เงินเยียวยาที่ได้มาครอบครัวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้แหละนะฮะ
เพราะว่าลูกเนี่ยยังต้องรักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงเลย
นะครับ ก็จบลงด้วยดีนะคะตกลงกันได้